แต่ไม่ได้ไปเที่ยวนักท่องเที่ยวที่เขาไปเที่ยวอายุเยอะแล้ว
ตกลงมาติดอยู่ซอกหินตรงนี้ อาทิตย์หนึ่งได้นะ
ไม่มีใครเห็นใช่ไหมคะ ไม่มีใครเห็นคุณผู้ชมครับ
เมื่อเช้านี้นะครับเจ็ดโมงเช้าได้ตำรวจสพช
ลองกับกู้ภัยแล้วก็ทีมแพทย์ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
บริเวณโขดหินตรงนี้คือปลายแหลมจุดชมวิวกังหันลม
ที่ตะวนราวัยอำเภอเมืองภูเก็ตครับไปถึงไปเจอศพคุณตา
เรียกคุณตาได้อายุเจ็ดสิบสี่แล้วจอห์นโจเซฟเชอริแดน
ชาวอเมริกันครับร่างของท่านเนี่ยติดอยู่กับซอกหิน
สภาพศพขออภัยนะครับคือเน่าแล้วล่ะนะ
ผิวหนังเริ่มเปื่อยยุ่ยกระดูกก็เริ่มจะโผล่พ้นเนื้อออกมาแล้ว
นอกจากนี้นะครับยังพบกระเป๋าคาดเอวสีแดงในกระเป๋ามีหนังสือเดินทาง
มีเงินไทยมีเงินสกุลดอลลาร์มีเงินเกาหลีเงินวอนนะนะ
รวมรวมแล้วเนี่ยกว่าสามหมื่นบาทครับแล้วก็มีคีย์การ์ดของโรงแรม
ได้ตรวจสอบหนังสือเดินทางก็ทราบชื่ออย่างที่นำเรียนไปนะฮะ
ก็ช่วยกันลำเลียงศพครับขึ้นเจสกีนะครับ
ใช้เวลาเก็บกู้ศพประมาณสามชั่วโมง ตรวจสอบไปตามคีย์การ์ดโรงแรมนั้นเนี่ย
ก็ทราบเบื้องต้นว่าผู้ตายเนี่ยเข้าพักนะครับ
ในพื้นที่ตะบนราวัยแล้วก็หายออกจากที่พักไป
ตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
ดูต้องเอาศพมาแบบนี้เลย ตำรวจคาดว่าผู้ตายน่าจะไปเดินเล่นตรงจุดชมวิว ค่ะ
แล้วก็พลัดตกแล้วไม่มีใครเห็นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ดูจากสภาพศพผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน
คุณผู้ชม นะฮะจนสามารถนะครับชาวบ้านเนี่ยไปตระเวนจนสามารถไปเจอศพได้
คือชาวบ้านไปหาปลาไปหาปลาแล้วไปเจอ
ตำรวจจะประสานสถานทูตสหรัฐนะครับเพื่อติดตามญาติของผู้ตายนะครับ
ให้มารับร่างไปประกอบพิธีต่อไปครับ